เรื่องนี้มีปริศนาคุณผู้ชมข้างหลังนี้ลี้ลับดินปริศนาติดเท้ายาย
มีดินติดเท้าไม่แปลกแต่ถ้าดินติดเท้าของผู้ป่วยติดเตียงมาสามเดือน
ร่างกายสู้ผอม กินอะไรก็ไม่ค่อยได้กินได้แต่น้ำ เออ
ต้องมีคนเอาดินมาเปื้อนเท้าท่านเนี่ย
คือคงจะลุกขึ้นไปเดินเองไม่ได้ถูกป่ะเพราะว่าติดเตียง
แค่ดินติดเท้านั้นเรื่องเล็กมีมากกว่านี้คุณผู้ชม
เป็นเรื่องราวของคุณยายทวายอายุเจ็ดสิบห้าปีครับ
เป็นชาวตะบนคลองเรือที่สระบุรี
อย่างที่บอกคือนอนติดเตียงนะร่างกายสู้ผอมเลย
บางคนบอกเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกแล้วอะ

คือคุณยายแกเป็นมะเร็งที่ลิ้นครับ

ตรวจพบมาตั้งแต่พฤศจิกายนปีที่แล้ว
ทางครอบครัวเนี่ยก็ให้คุณยายแกรักษามาตลอดนะ

สุดท้ายตัดสินใจพากลับมารักษาที่บ้าน

ยายทวายหายใจแบบแผ่วแล้วอะ

นอนบ้านได้คืนนึงรุ่งขึ้น

และนั่นคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวแปลกๆครับ

ลูกสาวของคุณยายทวายชื่อพี่ปรานีอายุ
สิบเอ็ด ปีเล่าให้ฟังนะว่า แม่เธอเนี่ยนอน
ตั้งแต่แม่ป่วยนะเธอก็ต้องนอนเฝ้าแม่ทุกคืน

เป็นวิญญาณชั่วร้ายหรือเปล่าไม่แน่ใจมาสิงร่างแม่เธอ
ก่อนหน้านี้ครับแม่เธอไม่ยอมเข้าบ้าน
บอกว่านี่ไม่ใช่บ้านกู
แล้วเวลากลางคืนนะไม่หลับไม่นอนครับ
อย่างเดือนที่แล้วเนี่ยอันนี้พี่ปรานีเล่าให้ฟังนะ
จู่แม่ลุกขึ้นมากลางดึกแล้วเลือดเต็มปากเลยนะ อุ้ย
เหมือนไม่รู้ว่าแม่ทวายไปกินอะไรมา
ตอนนั้นเธอตกใจมากเพราะดูปากแม่ก็ไม่มีแผลนะ

คุณปรานีแกยังเคยเห็นวิญญาณผู้หญิงในบ้านด้วย
ถึงขนาดว่าถ่ายคลิปนะถ่ายเป็นคลิปส่งให้น้องสาวดู
ว่าแม่เนี่ยยังนอนอยู่ แล้วใครลุกขึ้นมาจากที่นอนอะ

จนต้องส่งคลิปส่งแชทให้กับน้องดู
ขอให้น้องเนี่ยมาช่วยเฝ้าแม่ด้วยกันเลยดีกว่า
เธอเริ่มกลัวแล้ว ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นวิญญาณสัมภเวสีหรืออะไรนะครับอืมอืม
ซึ่งในบ้านแม่มีอะไรไหมมีวัตถุมงคล
หรือของที่นับถืออะไรอยู่ไหม
มีแค่ไอ้ไข่กับกุมารทองครับ ค่ะ
แต่ที่ผ่านมาก็ไม่ได้มีความผิดปกติอะไรเลย
ลูกสาวอีกคนนึงนะของยายทวายเนี่ย
ชื่อคุณสมปองอายุสี่สิบสองปีเล่าให้ฟังว่ายายเธอ
เป็นหมอทรงรักษาคนแต่คุณยายเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วครับ
แล้วแม่ของเธอก็คือคุณทวายก็ไม่ได้รับขันต่อแต่อย่างใด
ที่ผ่านมาเวลาเธอหรือว่าลูกหลานในหมู่บ้านเจ็บป่วย
ก็จะให้คุณแม่เนี่ยมาทำน้ำมนต์ให้ให้เจ้าปู่มารักษาให้
หายเป็นปลิดทิ้งทุกคนเลยนะ ที่ผ่านมาครับ
ไปพึ่งทั้งพระแล้วพึ่งทั้งหมอดูแล้ว
แล้วก็แนะนำให้ถวายพระไตรจีวรครับ แล้วก็ให้ปล่อยปลาทุกวัน
แต่พวกสิ่งลี้ลับเรื่องราวปริศนาต่างก็ยังไม่หายไป
ไม่รู้เหมือนกันว่าเจ้ากรรมในเวรตนใดมาตามหรือเปล่า
เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยคุณแม่ทวายก็ไม่หลับไม่นอนมาห้าวันห้าคืนเ
เอาแต่เหมือนทำท่าตกปลา

ครอบครัวเนี่ยก็ต้องการให้หมอปลาเนี่ยมาช่วยเหลือครับ
เพราะว่าทุกวันนี้ครอบครัวเธออยู่อย่างหวาดกลัวครับ
เสาร์ที่ผ่านมาในสิบมิถุนายน ค่ะ
ไปเจอดินโครนที่เท้าของแม่ทวาย
อันนี้ก็แปลก เหมือนเดินไปไหนมาไม่รู้สิ
แต่ว่าแม่ทวายก็นอนติดเตียง

แถมคุณแม่ทวายยังมักจะพูดว่าวิญญาณที่มาอยู่ด้วยเนี่ย

ซึ่งหมอปลาครับหมอปลามือปราบสัมภเวสีรับปากแล้ว
เดี๋ยววันนี้จะลงไปช่วยเหลือเลยครับ
รอหน่อยนะเย็นค่ำวันนี้ค่ะ ครับ